พาไปดูอุบัติเหตุรถยนต์บนท้องถนนนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่สุพรรณบุรีค่ะกลางสะพานถนนเลี่ยงเมืองสุพรรณบุรีเลยนะคะ

แล้วปรากฏว่าไปพุ่งชนท้ายรถหกล้อบรรทุกหินนะคะ
เหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุสามศพ
แล้วก็บาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งรายค่ะ
ทะเบียนกไก่ขไข่เก้าแปดเจ็ดเจ็ดสมุทรสงครามนะคะ
ชนอัดก๊อปปี้อยู่กับท้ายรถบรรทุกหินหกล้อ
หลังจากนั้นก็นำร่างของนางสาวสิริวิมลเล็บครุฑวัยสิบเจ็ดปีที่บาดเจ็บสาหัส
ส่งโรงพยาบาลศูนย์เจ้าพระยายมราชค่ะ
แล้วก็นำร่างผู้เสียชีวิตทั้งสามรายออกจากซากรถด้วย
นางสาวสกุลนีสนอ่วมคนนี้นั่งข้างคนขับค่ะ
ทั้งคู่ถูกอัดก๊อปปี้กับท้ายรถบรรทุกจนใบหน้าเละแล้วก็คอหักเสียชีวิตนะคะ
ส่วนอีกศพหนึ่งเป็นของนางสาวกาญจนาโชติกันอายุสิบเจ็ดปีค่ะ
ถูกแรงกระแทกแขนขาหักแล้วก็เสียชีวิตค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเที่ยงเมื่อวานนี้นะคะ
ที่สะพานเลี่ยงเมืองบ้านดอนกำยานอำเภอเมืองสุพรรณบุรี
สอบถามนายบัญชามหันนบคนขับรถบรรทุกหินหกล้อบอกว่า
เขาไป ขับรถบรรทุกหินจากอำเภออูทองจะไปส่งที่อำเภอบางปลาม้า
ขึ้นสะพานขับมาเลนซ้ายตามปกติแต่เห็นว่ามีรถพ่วงอยู่เลนขวา
แล้วอยู่อยู่ก็ได้ยินเสียงเหมือนยางแตกค่ะแล้วรถเขาก็สายไปมา
พอจอดลงมาดูถึงเห็นว่ามีรถเก๋งชนท้ายนะคะ
คุณสุชาดา ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปตามเรื่องนี้จากนายนิพนธ์อ่วมคำกู้ภัยสมาคมเณรแก้วจุดเมืองสุพรรณบุรีเขาเล่าแบบนี้ค่ะ ก่อนเกิดเหตุรถ ครับ
แซงขวารถสองแถวไปอย่างรวดเร็วแล้วจังหวะที่จะแซงต่อ
ก็ไปเจอรถพ่วงอยู่ด้านหน้าในเลนขวาสุด
ก็เลยต้องรีบหักซ้ายนะคะเพื่อจะแซงทางด้านซ้ายแทน
แต่พอแซงไปแล้วกลายเป็นว่าไปเจอกับรถบรรทุกหกล้อเข้าอย่างจัง
ก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะครับเกี่ยวกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะครับ
รวมทั้งเรื่องประเด็นอาถรรพ์เนี่ยเขาบอกว่าเขาอยู่
ต้องขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคลนะครับ
ขี่ตามกันมาแหละครับแต่ว่าจังหวะคือพูดง่ายว่า
รถหกล้อใช้ความช้าในการขึ้นตัว
บนสะพานทำให้มัน
เกิดอุบัติเหตุเพราะว่ารถเก่งไม่ได้มอง
ข้างหน้าว่าจะมีรถในลักษณะที่ว่า
ขับช้าอยู่ข้างหน้าก็เลยทำให้
ดันเข้าไปท้ายรถหกล้อทำให้เกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้ครับ
ตรวจสอบในที่เกิดเหตุเนี่ยครับรถ
นะครับคอนโซลหน้าบีบอัดตัวผู้เสียชีวิตนะครับ
ติดอยู่หน้ารถนะครับผมก็
ใช้อุปกรณ์ตัดถ่างนะครับ ทำการ
ตัดประตูและทำการค้ำยันตัวรถเพื่อที่จะ
ดำเนินการนำผู้เสียชีวิตออกจากตัวรถครับ

ญาติมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณนะครับท่านผู้ชมครับ
แล้วก็มีเรื่องของสิ่งที่มาวางเอาไว้ด้วยนะครับ
เราได้เจอกับแฟนของในเอ็ม
นะครับบอกว่าแฟนเนี่ยไป
รับจ้างขับรถส่งลูกค้านะครับ
ตั้งแต่สี่ทุ่มวันก่อนเกิดเหตุนะครับ
แล้วก็ก่อนที่จะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นก็
โทรศัพท์มาพูดจารักษณะแปลกแบบพูดหวานผิดปกติ
แล้วช่วงนี้เป็นช่วงเบญจเพศด้วยนะครับอายุยี่สิบห้าปีแล้วฮะ
ก่อนหน้านี้เขาก็เคยบ่นกับหนูว่า
เขาอยากบวชเขาอยากอะไรอย่างนี้

แต่คือเราไม่มีเวลาที่จะไป
แล้วคือเขายี่สิบห้าแล้วแต่เขายังไม่ได้บวชเลย
เขาก็บอกว่าเขารักหนูนะอะไรอย่างนี้
หนูก็บอกไปว่าหนูรักเขาเหมือนกัน
ก็ไม่ได้เอกใจว่ามันจะเป็นครั้งสุดท้ายที่หนูจะได้คุยกับเขา
หนูก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นครั้งสุดท้ายที่หนูจะได้คุยกับเขา
แล้วก็เป็นคืนสุดท้ายที่ได้เจอเขาและกินข้าวด้วยกัน
เรื่องรถนั้นก็มีส่วนอย่างน้อยเขาต้องดูสี

อันนี้คือเขาก็ยังเด็กอยู่อะ
โดยทำไปภารการโดยไม่รู้ว่าเอออันนี้กูชอบแล้วนะ

น้องเอ็มน่ะตอนนี้อายุยี่สิบห้าแล้ว
ไอ้นั่นก็ยังเถียงอะไรป้า
เอ็มอายุยี่สิบห้าบอมเพิ่งจะยี่สิบสี่
ย่าก็เลยบอกว่าเอ็มแก่กว่าบอมนะ
ก็รู้ข่าวว่าเขาตายแค่นั้นเอง
ส่วนนายไตรเทพเขียนหวานนะคะพี่ชายของนายเอ็มก็อยากจะออกมาชี้แจงแทนน้องชายที่เสียชีวิตไปแล้วหน่อยที่บอกว่าเอ็มเขามีฉายาว่าเอ็มคูเมืองเหนือเนี่ยไม่ได้มาจากแก๊งหรืออะไรไม่ได้เป็นแก๊งซิ่งหรือว่ายุ่งเกี่ยวกับแก๊งยาเสพติดเหมือนที่หลายๆคนคิดกันนะคะแ ค่น้องชอบชื่อนี้ก็เลยเอามาตั้งเป็นชื่อแล้วก็ไปแปะเอาไว้ที่รถเฉยๆ พี่ชายบอกว่าตอนนี้ก็ยังทำใจไม่ได้เหมือนกันนะคะครับ อืมเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เพิ่งจะมีการพูดคุยกันคือสนิทกันมากอะค่ะตอนนี้ก็ยังทำใจไม่ได้เลยที่น้องจากไปอย่างรวดเร็วแบบนี้นะคะ ครับ
สำหรับศพนายเอ็มเนี่ยญาติญาติจะมีพิธีชาปนกิจพรุ่งนี้ ส่วนอาการของคนที่รับบาดเจ็บสาหัสนางสาวสิริวิมลตอนนี้พ้นขีดอันตรายแล้วนะคะ